มาดูเหตุการณ์แกล้งตายเพื่อเอาตัวรอดกันหน่อย

คนที่อยู่ห้องพักบ้านพักอะไรคนเดียว
ล็อกประตูให้ดีล็อกให้แน่นหนา
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณครูคนนึงค่ะ

แล้วมีคนร้ายเข้ามาจะขืนใจ
แต่สุดท้ายเธอใช้วิธีแกล้งตายแล้วก็เอาตัวรอดได้นะคะ

ก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจคุณครูคนนี้
นายสมเกียจศรีขาวนายอำเภอกันทรลักษณ์
จังหวัดศรีสะเกดก็เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงบ้านเลยค่ะ
ในอำเภอบอกว่ามาสอบถามข้อมูล
รวมถึงมีการกำชับให้ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านตรวจสอบในพื้นที่

นิ้วมือที่ถูกกัดเข้าไปรักษาตามสถานพยาบาลไหม
หรือว่ามีคนในหมู่บ้านหายออกจากบ้านไปก็ให้สงสัยเอาไว้ก่อน
แล้วตำรวจก็ขอให้เร่งสืบสวนติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุ

เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังทำไมจะต้องไปหา
คนที่นิ้วเจ็บมือเจ็บมือถูกกัด
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นตอนประมาณตีสามของวันที่แปดกันยา

แล้วคุณครูคนนี้เขานอนอยู่คนเดียวในบ้าน
ก็ได้ยินเสียงว่าเอ๊ะเหมือนมีคนเปิดประตูเหล็กด้านข้างบ้าน
ตรงข้างบ้านคุณครูเขาไม่ได้ใส่กุญแจ
แต่เขาใช้เส้นเหล็กเล็กคือคล้องไว้
พอไม่ได้ล็อกกุญแจคนร้ายมันเปิดได้ไง

ปลดเหล็กคล้องออกแล้วก็เข้ามาในบ้าน
คุณครูนอนอยู่ในห้องที่ติดกับประตู
แล้วมองไปทางหน้าต่างก็เห็นว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่
สูงประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรเข้ามา
ทีนี้พอเข้ามาครูก็ตกใจแล้วไง
รีบพยายามปิดประตูดันไว้ไม่ให้คนร้ายเข้ามา
แต่ว่าคนร้ายก็กระชากจนลูกบิดประตูหลุดนะคะ
ทีนี้คุณครูก็เลยพยายามหนีแล้ว
แต่สุดท้ายพอคนร้ายเข้ามาในห้องได้ก็ต่อสู้กัน
คนร้ายเขาใช้แขนกดหน้าอกคุณครูไว้
แล้วก็ใช้มือปิดปากคุณครูเอาไว้
คุณครูค่ะใช้นิ้วมือเนี่ยนะคะคือใช้ปากกัดนิ้วมือคนร้าย

แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างกดที่หายปลาร้าของคนร้าย

ชุนละมุนกันนะคะประมาณห้านาที
คนร้ายเขารูปร่างใหญ่คุณครูสู้แรงไม่ไหว

คิดเลยตอนนั้นแกล้งหยุดหายใจนอนนิ่งคือแกล้งตายไปเลย

ใช่พอคนร้ายเห็นแบบนั้นเนี่ยอ้าวไม่มีลมหายใจ
นึกว่าคุณครูตายไปแล้วคนร้ายก็กลัวไงคะ
ก็เลยรีบเปิดประตูแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ทีนี้พอคุณครูเห็นว่าคนร้ายไปแล้ว
ก็ได้สติรีบโทรศัพท์เรียกน้องชายที่บ้านอยู่เยื้องกัน
ให้มาช่วยแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
เพราะว่าทางเพื่อนครูในโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
บอกว่าคุณครูคนนี้เขาไม่มีครอบครัวอยู่คนเดียว
เพื่อนครูจะเตือนอยู่เสมอเลยว่าต้องระวังให้ดีนะอยู่คนเดียว
ขนาดคุณครูเนี่ยนะคะบ้านคุณครูติดกล้องวงจรปิดแล้วนะคุณ
รอบบ้านสี่ตัวแต่มันไม่ครอบคลุมไง
พอไปเปิดดูมันก็ไม่เห็นว่าคนร้ายเข้ามาตรงไหนยังไง
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่พอไม่เจอเนี่ย ก็คิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่เคยเข้าออกบ้านหลังนี้
แล้วก็รู้มุมกล้องวงจรปิดคือเลยเดินหลบกล้องได้
แต่ยังไงก็ตามค่ะตอนนี้ก็ไปเร่งหาไปเร่งล่าตัวคนร้าย
คาดว่าน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ